สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ดาราสาวใจบุญพี่แหม่มวิชุดา
ก่อนหน้านี้เรามักจะเห็นพี่แหม่มเนี่ยแชร์เรื่องราวอัปเดตเรื่องราวของการช่วยเหลือน้องหมาอยู่เป็นประจำ
แต่ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ประกาศเลยนะคะว่า
ทุกคนหยุดหยุดส่งเคสน้องหมามาให้เธอช่วยเหลือได้แล้ว
ไม่ว่าจะส่งมาช่องทางไหนก็ตามค่ะเพราะตอนนี้เธอหมดตัวแล้ว
เลยนะคะว่าหมดตัวแล้วจริงจริงค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอทำงานอยู่คนเดียว
หาเงินอยู่คนเดียวงานก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ตลอดสี่ปีที่ช่วยเหลือบินรักษาต่างก็ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีอะไรได้เลยสักกระบาทเดียว
เวลาคนส่งภาพมาให้เธอเห็นก็เป็นทุกข์อีก
เพราะช่วยเหลือไม่ไหวขอให้ทุกคนเห็นใจเธอด้วย
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ถึงจะกลับมาช่วยอีกครั้งนะคะชาวเน็ตเห็นข้อความแล้วก็พากันส่งกำลังใจให้เธอแบบท่วมท้นเลย
บางคนบอกว่าให้เธอเปลี่ยนเป็นการรับบริจาคดีไหม
ซึ่งพี่แหม่มตอบชัดเจนว่าไม่เปิดรับบริจาคนะคะ คือ คนที่รักหมาเนี่ยจะรู้ถ้าเกิดว่าเห็น ภาพ ค่ะ จริงนะ คุณ
น้องหมาที่น่าสงสารเนี่ยเขาอยากจะช่วย แต่ว่ากำลังของตัวเองมันมันช่วยไม่ไหวอะ ช่วยไม่ได้
เพราะว่าน้ำพักน้ำแรงที่หามาได้เนี่ยก็ไปลงกับน้องหมาหมด
คือเอาจริงเราคนนึงไม่สามารถช่วยหมาทุกตัวบนโลกนี้ได้
อันนี้ก็ต้องเห็นใจกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งส่งไปหาพี่แหม่มแล้วกัน
ส่งไปที่มูลนิธิต่างที่เขารับช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ นะ
จริงแล้วก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือนะคะ
ยังไงก็หรือว่าใครที่มีกำลังทรัพย์ที่พอจะช่วยได้ก็ที่ไม่ลำบากตัวเองก็ช่วยก็แล้วกันนะ